คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวน่ายินดีของค่ำคืนที่ผ่านมามงลงแล้วค่ะ
แอนแอนนาเสือ
จำชื่อเธอไว้ให้ดีคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ามงสามมาแน่
ยังพูดได้อยู่สำหรับปีนี้นะคะ
แฟนนางงามเชียร์กันมันจริงคุณผู้ชมเพราะว่าสวยทั้งหมดเลยนะคะ
สาวสวยวัย ยี่สิบสาม ปีจากรั้วเกษตรศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
ภาษานางงามเขาเรียกว่าสวยพุ่ง น้องทำได้ดีในทุกรอบเลยคุณผู้ชม
ในรอบของการโชว์ตัวชุดว่ายน้ำหุ่นดีมากชุดราตรีหรือแม้กระทั่งการตอบคำถามในทุกรอบค่ะ
เก็บคะแนนมาดีเลยล่ะค่ะเธอก็ได้ใช้สตอรี่การสู้ชีวิตในวัยเด็กมาสร้างแรงบันดาลใจผ่านคำตอบแบบว่าโอ๊ยจับใจจนคว้ามงมาเลยค่ะ
แล้วต้องบอกว่าชีวิตของสาวสวยคนนี้เห็นเธอสวยแบบนี้น้องไม่เคยอายนะคะกับที่มาที่ไปของชีวิตเธอ
เธอพูดเต็มปากเลยว่าหนูเติบโตมาจากกองขยะเพราะอะไรเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นพนักงานเก็บขยะของกทมค่ะ
ชีวิตก็ไม่ได้สุขสบายเหมือนใครเขาพัฒนาการเรียนจนจบปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเพราะว่าอะไร
ไขว่คว้าอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะพาตัวเองออกไปให้จุดที่ดีขึ้น
ผันตัวเองมาชิมลางงานบันเทิงเล็กน้อยก่อนจะเดินทางสายนางงามค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของน้องแอนนาเสืองามเอี่ยมกันหน่อยค่ะ
วันนี้มันเป็นบทพิสูจน์ให้แอนนาได้พิสูจน์กับทุกคนแล้วว่าไม่ว่าเราจะเกิดมาจากอะไร
เราสามารถประสบความสำเร็จได้เราสามารถทำตามความฝันได้แค่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง
ตั้งแต่หนูเกิดมาไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความรักจากคุณพ่อคุณแม่
แม้ว่าเราจะเกิดมาแม้ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวที่ยากจน
แต่ทั้งสองท่านมอบความรักให้แอนนาเยอะมาก
และมันเป็นสิ่งที่แบบเป็นแรงผลักดันทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้

หนูจะเอามงไปหาพ่อกับแม่นะ ดู
โทรไปช่วงประมาณตีหนึ่งปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รับโทรศัพท์
เพราะอะไรรู้ไหมคือตอนแรกไม่ได้มาเชียร์ด้วย
ไม่ได้มาเชียร์ลูกสาวเพราะว่าต้องทำงาน
ตื่นเช้าตีห้าต้องไปกวาดขยะในกรทม.
ก็เลยยังไม่ได้มาเชียร์ลูกสาวแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกสาวได้รับตำแหน่งไปแล้ว
ตามที่แบบคอนเซ็ปต์ของเวทีเขาเลยนะ
แล้วก็หวังว่าน้องจะคว้ามงสามมาให้ได้
แต่ว่าที่เขาเรียกว่าเสือคือยังไงนะเชอรี่
นามสกุลน้องเสืองามเอียง
แอนนาเสือไงหรือว่าเป็นเสือด้วยหรือเปล่า

พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หนึ่งเก้าจะมาไหมแม่